คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นคลิปคลิปนี้แล้ว
หลายคนเห็นก็ต้องเบือนหน้าหนีไปตามกันนะคะ
สำหรับคลิปพ่อเลี้ยงทำร้ายลูกเลี้ยงอายุแค่ห้าขวบเท่านั้นเอง
ตบจนล้มคว่ำ ตบแรงมากนะ
ตบจนเด็กที่ยืนอยู่เนี่ยล้มลงไปล้มลงไปหน้าทิ่มเลย
แล้วยังใช้เท้ากระทืบซ้ำ
แล้วมีข้อมูลบอกว่าพ่อเลี้ยงคนนี้เนี่ย
ชอบทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงบ่อย
แล้วเวลาทำร้ายทีไรนะจะทำที่บริเวณศีรษะน้อง
ซึ่งอันตรายมากและสถานที่ก่อเหตุที่เห็นในคลิปเนี่ย
หน้าโรงเรียนเลยนะคะคือกลางวันแสก

ขออนุญาตเบลอภาพนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันรุนแรงจริง
นี่คือคลิปวีดีโอที่ก็หลายคนเห็นกันแล้ว

สำหรับพ่อเลี้ยงที่ทำร้ายลูกเลี้ยงวัยห้าขวบค่ะ
ซึ่งนางน้อยวัยยี่สิบห้าปีแม่ของน้องในคลิปนี้เนี่ย
ที่ถูกนายพงศักดิ์สหายสุขวัย ยี่สิบแปด ปี

ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังให้กับนักจิตวิทยาเด็ก
แล้วก็พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิศนุโลก

เป็นภาพขณะที่นายพงศักดิ์พ่อเลี้ยงเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับน้องบริเวณหน้าโรงเรียน
จากนั้นก็ถามน้องถึงเรื่องของการบ้าน
ระหว่างที่กำลังรอรับหลานสาวอีกคนนึง
แต่น้องเนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีพัฒนาการทางสมองช้า

พ่อเลี้ยงไม่พอใจหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี
ก็ลงมือทำร้ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี้แหละค่ะ พ่อเลี้ยงเนี่ยซึ่งเป็นพ่อของน้องเนี่ย
เขาทำร้ายลูก หนูก็เพิ่งรู้หนูเพิ่งเห็นคลิปเมื่อวาน ใช่ ค่ะ เพิ่งรู้จากคลิปเลยเหรอ แสดงว่าที่ผ่านมาไม่ทราบเลย ครับ
เอาแล้วรู้สึกยังไงที่เขาทำร้ายลูก ฮะ เอาให้ถึงที่สุดเลยพอเกิดเหตุแล้วเขาไปเลยก็อยากเอาให้ถึงที่สุดอะ ค่ะ เอาอยากให้ถึงที่สุดเลย ค่ะ
ตั้งแต่วันที่สิบห้าก็ไม่เข้าบ้านเลย ค่ะ

ครับ เอาให้ดูแผลให้ดูแผล แผลเขา

ตอนนี้เขาจะพูดไม่ค่อย
นายธานินสมบูรณ์สารพัฒนาสังคมจังหวัดพิศนุโลกก็บอกนะคะว่า

เพราะว่าน้องคนนี้มีพัฒนาการทางสมองช้า
แล้วก็เป็นโรคปากแหว่งเพดานโว

ไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี

เพื่อจะได้ฝึกการพูดของน้องด้วย

มันเป็นการดำเนินการตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก

ผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวเนี่ย

ไม่ยอมความแล้วก็ถามจากตัวแม่เด็กแล้ว

ฉะนั้นตรงนี้เราก็จะดำเนินการติดตาม

ขอพาน้องเข้าไปตรวจตรวจร่างกายก่อน

มีการทำร้ายลูกของตัวเองนะครับ
แต่ทีนี้เราทราบจากจากทางญาติญาติ

แล้วก็เป็นทำร้ายที่ศีรษะด้วยนะครับ
แล้วก็คิดว่าเราจะต้องให้การคุ้มครองดูแล

แม่ของเด็กชายวัยห้าขวบ
คนนี้นะคะก็เดินทางไปพบตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก ยืนยันหนักแน่นเลยค่ะว่าต้องดำเนินคดีกับสามีที่ก่อเหตุ ที่ตอนนี้อยู่ระหว่างหลบหนีให้ถึง

ก็ได้ออกหมายเรียกนายพงศักดิ์คนนี้แล้ว

รู้เบาะแสว่ามาหลบอยู่กับญาติที่กรุงเทพ

นี่ก็ คงเป็นรายละเอียด

ได้ออกหมายเรียกผู้ต้องหา

แต่ว่าซึ่งหลังจากนี้ก็จะนำไปสู่กระบวนการหาก

แต่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้
ให้ชุดสืบสวนลงไปติดตาม

คุณครูเวรที่เขาอยู่ตรงหน้าประตูโรงเรียน

ครูก็มาให้การกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ

ได้ยินเสียงพ่อเลี้ยงคนนี้สั่งให้น้อง
ทบทวนการนับเลขจากในหนังสือค่ะ

ที่หัวของน้องอย่างแรงหลายครั้ง

นี่คือก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในคลิปนะคะ
ก่อนที่จะตบจนน้องคว่ำลงไปเนี่ย

นับไม่ได้ก็ตีที่หัวน้องหลายครั้ง

เหตุการณ์ที่ตบน้องคว่ำลงไปกับพื้น

คนที่เข้าไปห้ามแล้วก็ครูเวรก็กรูเข้ามาเหมือนกันนะ

ก็จำเป็นที่จะต้องพยายามเขี้ยวเข็นเด็ก

ซึ่งโรงเรียนก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะคะว่าน้องเนี่ย
เคยถูกทำร้ายร่างกายอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดที่โรงเรียนเนี่ย
เห็นเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรก

แล้วก็พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันมีกฎหมายชัดเจนแหละทางพัฒนา สังคมเขาบอกเลยว่ามันมีพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กแบบนี้อยู่แล้วเป็นความผิดที่ไม่สามารถยอมความได้คือมันยอมความกันไม่ได้ถึงแม่จะไม่ได้แจ้งความไม่ได้ ดำเนินคดี อืม ค่ะอืม
ถ้าเกิดรู้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้จริงตำรวจก็ต้องดำเนินคดี

แล้วถ้าทำมาเป็นเวลานานอย่างนี้เข้าข่ายทารุณกรรมไหมคะ

รู้มาว่าทำร้ายเด็กแบบนี้บ่อย

บอกว่าต้องจับพ่อเลี้ยงมาดำเนินคดีให้ได้